คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่สามารถจะคาดเดาได้ใช่ไหมครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่ เหนือความคาดหมายจริงๆฮะ ค่ะ
คุณวรพรเห็นไหมว่ามอเตอร์ไซคันนู้นคันนี้คันนี้มาเนี่ย

คือมาเดี่ยวคนขี่ล้มไปนู่นแล้ว

คือแล้วจังหวะมันพอเหมาะพอเจาะมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้
นี่ไงครับเป็นอุบัติเหตุที่เหนือความคาดคิดมันนอกจากเหนือความคาดหมายแล้ว
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ประตูสามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
บันทึกช่วงที่นายวินัยเวียงสมุทรอายุ สี่สิบหก ปี
นี่แหละครับขี่รถจักรยานยนต์นะครับจะออกจากมหาวิทยาลัยคือไปส่งผู้โดยสารมาว่างั้นเถอะ
ทำให้นายภัยศาลตกจากรถอยู่ตรงนู้นแล้วตกจากรถตีรังกา
ตลบอยู่ตรงนู้นแล้ว
แต่รถบิ๊กไบท์ของเขามันพุ่งมาครับพุ่งโค้งมา
แล้วอะไรจะพอดีขนาดนั้นชนเข้ากลางคันนะครับ
กลางคันของพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
พี่วินพอล้มลงไปเห็นไหมงงมาจากไหน
พยายามมองหารถมาจากไหนนะครับแล้วพยายามจะพยุงตัวเองขึ้นมา
รอปภที่อยู่ตรงนั้นก็รีบมาดูนะครับ
รวมถึงนายภัยศาลที่ตั้งสติได้ก็วิ่งมาจากตรงนู้น
ตรงที่เขาตีรังกาล้มลงถูกชนนะครับ
วิ่งมายกมือขอโทษพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่มาพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ
โอ้กลายเป็นคนเจ็บนี่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุพอสมควรเลยนะคะ
อยู่นอกวงเกิดเหตุเลยด้วยซ้ำไปนะคะ